อะไรของคุณ เนี่ยยี่สิบเก้าแล้วนะ
ยัง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง
ซื้อแล้วนี่ เออของจริงของปลอม
อ้าวมันมีของปลอมด้วยเหรอ มันมีของปลอมด้วย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ต้องใช้คำว่ารับบาท
แหล่งระบาดก็คืออยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี

นี่คุณนอกจากจะต้องเสี่ยงโชคว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
คุณต้องเสี่ยงดวงด้วยนะว่าของจริงหรือของปลอมที่คุณซื้อมา
แล้วที่คุณบอกว่าของปลอมเนี่ยมันที่ไหน
นี่จะเล่าให้ฟังค่ะคือคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
นำโดยคุณสนทิบุญชูบุญอายุห้าสิบเอ็ดปี
กับชาวบ้านอีกสักประมาณสี่ห้าคนค่ะ
ไปพบกับตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ไปแจ้งความเอาผิดพ่อค้าลอตเตอรี่
ซึ่งทั้งหมดที่มาแจ้งความก็บอกว่า
เขาไปซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ

รวมกันกว่าสามสิบใบแล้วก็พบว่ามันเป็นลอตเตอรี่ปลอม

อันนี้ไงเฉลยเลยละกัน

ละลายไปเลยจ้ะ มันเปื่อยแล้วหมึกมันละลายได้อะคุณ มัน เปื่อย
คุณสนทิเล่าบอกว่าตัวพี่แกเองเนี่ยเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านสวนทองสิบ
ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานมาเลขขายลอตเตอรี่
แผงนั้นเนี่ยมีลอตเตอรี่รวมสักประมาณกว่าสามสิบใบ

ใจดีด้วยไม่ขายเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด
ขายใบละแปดสิบบาทค่ะ
พี่สนทิบอกว่าอะงั้นเหมาเลยละกัน
ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนเหมาหมดแผงเลยค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยคุณสนทิเนี่ยพี่แกเนี่ย

จ่ายเงินไป สองพันกับแปดสิบบาท

พี่ซ่อนกลิ่นอายุหกสิบห้าปีเป็นเพื่อนบ้านของพี่สนทินั่นแหละค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ ก็แบ่งลอตเตอรี่เนี่ยให้หลานชายไปหนึ่งใบ
จากนั้นหลานชายก็บอกว่ามันเป็นลอตเตอรี่ปลอมเชื่อเถอะ
นี่คือของปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณซ่อนกลิ่นบอกว่าเอาล่ะก็เลยมาหาคุณสนทิ
เอาช่วยกันตรวจสอบหน่อยว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอมจริงหรือเปล่า
แล้วก็พบว่าสีนั้นจางแบบนี้ค่ะคุณก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ
ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนว่า
เดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพที่มันขายลอตเตอรี่ปลอมแบบนี้นะ
ตำรวจก็เลยเตรียมที่จะส่งลอตเตอรี่ทั้งหมด
ไปให้กองสลากตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วส่งชุดสายตรวจลงพื้นที่ไปสืบเสาะ
เบาะแสของคนร้ายค่ะ

ให้ดูส่องดูกับไฟแล้วจะมีลายน้ำเป็นวายุพัก

อันนี้ของปลอมละแบบนี้ตรวจสอบกันดูอะมา